ติดตามข่าวการเมืองกันหน่อยนะคะ เชื่อว่าหลายคนตื่นแล้วพร้อมที่จะรับสารความ ร้อนแรงของข่าวการเมืองแล้วล่ะอืม
เอาเป็นว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วนะคะ เพราะว่ารองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเขาออกมายืนยันแล้วล่ะว่า
เขาจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้เป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐอย่างแน่นอนเป็นตัวเลือกอันดับแรก
ซึ่งพักอื่นอื่นเขาก็ออกมาบอกว่าบอกทำไมอะ รู้อยู่แล้วเขารู้กันตั้งแต่แรกแล้ว เขารู้อยู่แล้ว

ไม่เห็นจะแปลกใจเลยที่พักพลังประชารัฐบอกว่าจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะถึงแม้จะไม่พูดทุกคนเขาก็รู้กันรู้กันดีอยู่แล้ว
ตั้งแต่การตั้งชื่อพักที่สอดคล้องกับโครงการรัฐบาลชคสช.
เพียงแต่ในยุคสมัยใหม่เนี่ยประชาชนเขาชอบอะไรตรง

ชัดหรือยังคะก็อยากให้ชัดนะคะ นะคะ
หลังจากที่ เป็นเงากันอยู่นานนะคะ
ถึงแม้ไม่เปิดคนก็รับทราบแล้วนะคะ
แล้วก็ประชาชนเอง ในยุคใหม่
ประชาชนชอบอะไรตรงไปตรงมานะคะชอบอะไรที่จริงใจ
ดิฉันคิดว่า ก็ทราบกันมาตั้งแต่ต้นแล้วตั้งแต่ชื่อพรรคอะค่ะ
นะคะตั้งแต่ชื่อพรรคที่สอดคล้องกับโครงการของรัฐบาล
แล้วก็รถแมพต่างๆก็เห็นชัดเจนแล้วว่า
ทำเพื่อให้พลเอกประยุทธ์ได้กลับมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่เหนือความคาดหมาย
คุณหญิงสุดารัฐยังบอกด้วยนะคะว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ถ้าหากคอสชปลดล็อกให้ทำกิจกรรมทางการเมืองได้เมื่อไหร่
ก็จะประชุมหารือกันในเรื่องตัวบุคคลที่จะอยู่ในบัญชีรายชื่อ
นายกรัฐมนตรีของพักทันที
ส่วนในวันนี้ทางพรรคมีการนัดประชุมสมาชิก
ชี้แจงแนวทางในการเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง
หลังจากแต่ละภาคได้เตรียมตัวบุคคลลงสมัครในแต่ละเขตเกือบครบแล้วค่ะ
ก็อาจจะมีปัญหาบางเขตนะที่มีความซ้ำซ้อนกันบ้างก็ต้องแก้ไขกันไป
ก่อนหน้านี้นายสุวิทย์เมสินทรีย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
ในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็มาตอบคำถามสื่อมวลชนถึงความชัดเจนนะคะ
เรื่องรายชื่อผู้ที่พักจะเสนอให้เป็นนายกรัฐมนตรี
รวมถึงข้อวิจารณ์ที่ว่าพรรคพลังประชารัฐได้เปรียบพรรคการเมืองอื่น
ก็บอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา พอเข้าสู่โหมดเลือกตั้งเนี่ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์มันก็ต้องมากันเซ็งแซ่นั่นแหละ
ไม่เกี่ยวหรอกครับไม่ไม่เกี่ยวนะครับตอนนี้ผมว่าทุกอย่างเนี่ยมันควรจะไปสู่การเลือกตั้งนะครับ
มีมีการกล่าวหาว่าที่แบ่งเขตออกมาผิดปกติเพราะว่ามันเกี่ยวสืบเนื่องมาจากการดูดสสก่อนหน้านี้ ไม่ไม่
ไม่น่าจะใช่บ่ายโดยเรียกสะดุดซะน่าเกลียดเลยนะครับ
ก็ต้องมีนะครับส่วนผสมของสสใหม่หรือว่ามีเรื่องของคนรุ่นใหม่
แล้วก็มีสสเก่าที่อาจจะมีประสบการณ์
แล้วก็มีการทำการบ้านอยู่ในพื้นที่มากพอสมควร
เพราะฉะนั้นเราก็เป็นพรรคที่เปิดกว้าง
แล้วก็เอาความหลากหลายต่างๆเข้ามามากกว่านะครับ
ผมเข้าใจว่าหนึ่งในนั้นก็คงจะต้องเป็นท่านพลเอกประยุทธ์อยู่แล้วนะครับ
อย่างที่ได้เรียนในส่วนตัวผมก็เชียร์ท่านประยุทธ์อยู่แล้ว
แต่ว่าถามว่า เดี๋ยวคงจะมีการคุยกันแบบแบบเป็นทางการนะครับ
หารือกันในพรรคนะครับว่าสามท่านที่ที่จะขึ้นที่จะเนมขึ้นมานั้น

ผมเชื่อว่ามีพลเอกประยุทธ์เป็นนัมเบอร์หนึ่งอยู่แล้วครับเป็นนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ประชาชนก็เชื่อเหมือนกันนะคะว่านายสุวิทย์จะลาออกจากรัฐมนตรีก่อนที่จะมีการเลือกตั้ง เพราะตอนนี้ยังดำรงตำแหน่งอยู่เลยนะแล้วก็เป็นหัวหน้าเป็นรองหัวหน้าพรรคด้วย ส่วนทางด้านนางสาวกัญจนาศิลปะอาชาหัวหน้าพรรค ใช่ครับ
ไทยพัฒนาก็ยืนยันอีกครั้งนะคะว่า พรรคไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลยจากการแบ่งเขตของกกตที่หลายๆพรรคเขาเขาบ่นอุบกันนะ ไม่ได้มีข้อเรียกร้องอะไรเป็นพิเศษที่อยากจะไปพูดคุยกับรัฐบาลและคสชในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ด้วยขอแค่อย่างเดียวเท่านั้นแหละอย่าเลื่อนวันเลือกตั้งก็พอ
ส่วนท่าทีไม่พอใจของพลเอกประยุทธ์ที่มีวลีเด็ดออกมากลางที่ประชุมที่บอกว่าขออภัยนะคะมันจะตายหากันหรือไงกับเรื่องสังกะบวยเนี่ย ที่ท่านหลุดออกมาเออ นางสาวกาญจนาก็บอกว่าก็ไม่ได้แปลกใจก็ที่ผ่านมาสี่ปีก็เป็นแบบนี้แหละ ครับ เออ คือลั่นนะนะ อืม
ความเคลื่อนไหวอย่างอื่นนะคะสายวันนี้ค่ะนายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันหรือว่าคอปต.
จะเดินทางเข้าพบเลขาธิการปปชเพื่อขอทราบผลการตรวจสอบ
นาฬิกายี่สิบห้าเรือนของพลเอกประวิตรวงสุวรรณ
ตามที่ได้มีการยื่นเรื่องกล่าวหามาครบหนึ่งปี
นี่หนึ่งปีแล้วเหรอเรื่องนาฬิกาเนี่ย

เขาบอกว่าต้องรอคำชี้แจงจากปปชแล้วกันนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเรื่องนี้ได้บทสรุปอย่างไรบ้าง อืม

เพราะว่าพาดหัวหน้าหนึ่งท่านเองก็บอกว่า

แต่ก็มีกำลังใจนะสำหรับท่านนายก

มาก็คือท่านก็เตรียมตัวลงเล่นการเมืองเต็มที่จริงแล้วล่ะ นะฮะ
ตอนนี้อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะว่าการเมืองมันร้อนแรงนะฮะ

แต่เขาประกาศเป็นมั่นเป็นเหมาะนะว่ายังไงก็ไม่เลื่อน
คุณไม่เห็นเหรอคนที่บอกว่าเลื่อนเป็นยังไงคุณสมชัยศรีสุทธิยากรอะ

เราก็หวังใจว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคุณผู้ชมนะฮะ